มชาติในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับช่วงนี้เตะกันค่อนข้างจะถี่นักกีฬาก็ต้องรักษาเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็ recovery ร่างกายด้วยสองสโมสรนะครับอย่างเมืองทองและการท่าเรือมีโปรแกรมในการเจอกันรายการนี้
ล่าสุดมีการทำเรื่องไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ
เพื่อขอให้มีการประกาศงดให้แฟนบอลนะครับ
ทีมเยือนเข้าชมในเกมนัดนี้ครับ

ในเวลาหนึ่งทุ่มวันพุธย้ำอีกครั้ง
ฝ่ายจัดนะครับอย่างบริษัทไทยลีกมีมติ
เห็นชอบนะครับให้ทีมเมืองทองเนี่ยเตรียมความพร้อมเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัด
เพื่อป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็ให้เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการแข่งขัน
รวมถึงงดให้แฟนบอลทีมเยือนก็คือการท่าเรือเดินทางมาชมในนัดนี้
เนื่องจากหวั่นเหตุการณ์ในการประทะกันของแฟนบอลครับ
สาเหตุที่ฝ่ายจัดนะครับแฟนบอลทีมเยือนเนี่ยห้ามนะครับห้ามให้เดินทางมาชมในครั้งนี้เนี่ย
เนื่องมาจากว่ากองเชียร์ทั้งสองทีม
เคยมีข้อพิพาททะเลาะเบาะแว้งกันมาหลายครั้ง
ก็จะเป็นเกมลีกนะครับรวมถึงฟุตบอลเกมโตต้าลีกครับเหมือนกัน
เมื่อดูการสองพันสิบสี่ในเกมลีกนะครับทั้งสองสโมสรเนี่ย
ถูกตัดทีมละเก้าแต้มมาแล้วนะครับรวมถึงปีสองพันสิบหกในเกมโตต้าลีกครับนะครับ
แฟนบอลทั้งสองทีมก็ก่อเหตุนะครับตีกัน
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกแบนห้ามเข้าสนามครับ ส่วนเรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลยังมีความเคลื่อนไหวมาฝากนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือการสั่งแบนพิชิตณสุวรรณผู้ตัดสินคู่ระหว่างสุพรรณบุรี
เปิดบ้านเจอกับสุโขทัยซึ่งจบด้วยการเสมอหนึ่งหนึ่งคนนี้นะครับคือแบนแบบ
ไร้กำหนดนะครับไร้กำหนดไปก่อนหลังจากทำหน้าที่บกพร่องจากกรณีตัดสินคาด
เคลื่อนปฏิเสธการให้จุดโทษจังหวะนี้ครับ คือเป็นจังหวะที่ผู้เล่นของสุโขทัย
ก็คือนัทธวุฒิเจริญบุตรตั้งใจจะชกบอลครับใช้มือเล่นบอลในกรอบเขตโทษ
ต้องเสียจุดโทษและผู้สินอยู่ใกล้เหตุการณ์แต่สุดท้ายนะครับเป่าหมดเวลาทันทีครับ
ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นหรือว่าอย่างไรแต่สุดท้ายสมาคมแบบ
มองแล้วว่าอันนี้เป็นการทำหน้าที่ผิดพลาดก็เลยแบนเลยครับ
ไม่ให้ทำหน้าที่แบบไร้กำหนดไปก่อน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
มันส่งผลกระทบเพราะบอร์ดบริหารของทีมสุพรรณก็ยื่นฟ้องมาที่นะครับ
เรื่องฟ้องมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็เรื่องนี้อาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสมาคม
แล้วก็การหมดความน่าเชื่อถือก็เลยคิดว่าต้องแบนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตรวจสอบกันครับ
เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเดี๋ยวจะปิดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับ

ล่าสุดชมบุรีเปิดตัวสมปองสอเหลบกองหน้าที่ดึงมาจากราชบุรี
หลังจากที่แนวรุกนะครับในวัยสามสิบสองเนี่ยนะครับ
ก็อยู่กับหลายสโมสรมาประสบการณ์มากมาย
ชมบุรีบอกเปิดทางเลยครับถ้าดึงมาได้ไม่ได้เสียเงินมากมายก็เอามาใช้ได้เลย
ปองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากมายนะครับ
ทีมชาติเนี่ยก็เคยพีคสุดเนี่ยเคยติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
ลงเล่นในรายการบอลโลกรอบคัดเลือกมาแล้วเหมือนกันนะครับ